สี่สิบสี่นาทีลูกสาวเรียนอยู่ชั้นมห้า
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปโรงเรียนปรากฏว่าผ่านไปปั๊บ ค่ะ
มีคุณลุงคนหนึ่งจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่เหมือนกัน
พอหลานผ่านลูกสาวผ่านไปปั๊บนะอืมตามอืม
ลุงตามเสร็จปั๊บจอดจอดบอกให้ลูกสาวจอด
ลูกสาวไม่จอดทำถูกแล้วครับแต่เหตุการณ์เป็นยังไงไปดูฮะ

เรียน แต่ว่าขออีกได้ป่ะค่ะ อย่ามาตามค่ะ
แล้ว เจอมีคนอื่นเป็นเพื่อนแล้ว โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ลูกสาวเป็นนักเรียนอายุสิบเจ็ดโอ้กำลังโตเลยนะ
อยู่ชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอศรีสมเด็จร้อยเอ็ดฮะ
ส่งคลิปนี้ไปร้องเรียนกับเพจอยากดัง

ทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับนักเรียนในคลิป
ชื่อน้องสมายก็แล้วกันนะสมมุติ
น้องสมายเล่าบอกว่าทุกเช้าเธอจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนทุกวัน
ระยะทางห่างจากบ้านไปสิบเอ็ดกิโลเมตร
ซึ่งถนนเส้นนั้นมันค่อนข้างเปลี่ยวเป็นป่าหน่อย
มีบ้านไม่กี่หลังวันเกิดเหตุเธอขี่มาตามปกติแหละ
ระหว่างทางเห็นผู้ชายคนนี้รุ่นลุงคนนี้จอดรถอยู่ข้างทาง
พอเห็นเธอเท่านั้นสตาร์ทรถเลยสตาร์ทเครื่องบึ้นแล้วตามมา
ประกบด้านข้างแล้วบอกจอดจอดจอดเดี๋ยวนี้ เธอไม่จอดสิครับ
ดีแล้วลูกที่ไม่จอดขี่รถหนีไปหาเพื่อนในหมู่บ้าน
ลุงก็ขี่รถตามมานะครับแม้ว่าเธอจะจอดรถนะฮะเข้าไปหลบในรั้วบ้านแล้วก็ตาม
ลุงก็ยังจอดรถอยู่หน้าบ้านยืนมองจ้องเข้ามาอย่างนั้น อ่า เนี่ยแบบเนี้ย
ยืนมองจ้องเข้ามาจนเธอต้องหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปนี้
ส่วนเหตุผลที่ขี่ตามนะลุงคนนั้นอ้างบอกก็แค่อยากรู้จัก
แต่พอขู่จะแจ้งตำรวจปั๊บลุงไปเลยนะ ลุงไปเลย อืม
น้องสมายยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้ลุงในคลิปเนี่ยนะ
ขี่ตามเธอแต่ตามไม่ทัน ก็เลยขี่ไปบ้านเพื่อนเธอ
หมายถึงลุงคนนี้ขี่ไปบ้านเพื่อนเธอนะ
นี่ฝากครีมสองขวดกับหน้า หน้ากากอนามัยให้หลานหน่อยสิ

ชอบแหละดูออก ชอบแหละดูออก
แต่ผู้หญิงแต่เด็กไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วยสิครับ
เด็กกลัวฮะกับพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยไปแจ้งผู้นำชุมชนไว้
แล้วก็เช้านี้แม่จะพาไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วล่ะ
จะได้อยู่ห่างนะ